ไปดูกันหน่อยที่จังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเป็นเรื่องแปลก

ที่ผ่านมาพ่อแม่ยืนยันว่าน้องไม่เคยเป็นแบบนี้
วันหนึ่งพ่อแม่ออกไปทำงานกลับมาบ้านตอนเย็น
อยู่ดีลูกเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นเป็นไรลูกไหนบอกบอกลุงหน่อย

แปลกใจอะเกิดอะไรขึ้น

ที่อยู่ที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี

ออกจากบ้านไปทำงานกลับมาตอนหกโมงเย็น
เอ้าลูกสาวมีอาการผิดปกติ
ร้องไห้เสียงดังหวาดกลัวหวาดระแวงกลัวไป
หมดเข้าใกล้ไม่ได้
แม่พยายามจะเข้าไปปลอบ
พยายามจะถามลูกเป็นอะไร

น้องเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวกรีดร้องด้วยนะคะ

เพราะที่ผ่านมาลูกไม่เคยมีอาการแบบนี้

ชอบไปเล่นกับเพื่อนที่อยู่ใกล้บ้านนี่แหละ

ตอนที่เห็นก็คิดไปเป็นอื่นไม่ได้ไงคุณคิงว่า

ลบหลู่อะไรมาบางอย่างหรือเปล่า

พ่อกับแม่ปรึกษากันแล้วอย่างนี้
เอาทูบดอกหนึ่งก็แล้วกันไปจุดหน่อย

ที่อยู่ใกล้กับห้องเช่า
พ่อกับแม่บอกขอไหว้ขอโทษและขอขมา

หลังจากจุดทูปขอขมาเสร็จแล้ว
ก็บอกว่าจะพาลูกสาวไปโรงพยาบาล
ตรวจร่างกายสุขภาพจิตกันหน่อย

แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ก็ไปดูค่ะไปที่บ้านหลังนี้ไปเจอกับคุณพ่อของน้องวัยสิบเอ็ดปีค่ะ
คุณพ่อพาไปดูที่หลังบ้านมันเป็นป่ารกร้าง
แล้วบอกว่าตอนนั้นน่ะพบน้องร้องไห้ออกมาจากตรงป่ารกล้าง
ปรากฏว่าหลังน้องหายดีเหมือนมีอาการดีขึ้นแล้ว
จากอาการตอนแรกที่คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปที่น้องหวาดกลัวกรีดร้อง
ไปถามน้องนะคะน้องบอกแบบนี้ให้ข้อมูลกับคุณพ่อบอกว่า
มันมีคนร้ายคนนึงลักษณะผิวนะคะผิวสีตัวเตี้ยมีหนวด
อุ้มน้องเข้าป่าน้องก็เลยร้องให้คนมาช่วย
หลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไปยังไม่ทันได้ทำอะไรกับน้อง
แต่กดทับร่างของน้องเอาไว้ พอไปหาหมออย่างที่บอกใช่ไหม
หลังจุดทูปคุณพ่อคุณแม่พาไปหาหมอค่ะไปที่โรงพยาบาลชนบุรี
ไม่พบร่องรอยนะคะเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกาย
หรือร่องรอยการถูกกระทำชำราวแต่อย่างใด
แต่น้องยังมีอาการหวาดภาวะค่ะ
ขึ้นแล้วครับผมเขาบอกว่าไปโดนอะไร
เขาบอกว่ามีคนทำเขาเขาพูดแค่นี้ครับ มีคนทำ
มีคนทำมีคนทำตัวเตี้ยผิวดำหนวดยาว
แล้วพฤติการคนที่ทำเนี่ยเขาทำยังไงครับ
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้ไม่รู้เพราะน้องเขาบอกว่าเอ่อ
เขาเข้าไปในป่าแล้วเขากรีดร้องแล้วมันก็วิ่งหนีไป
คือจะอย่างไรก็ตามตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจนะคุณคิงคุณผู้ชม
ยังไม่รู้หรอกว่าคือยังไงแต่ในเมื่อลูกสาวเล่าแบบนี้

คุณพ่อบอกเดี๋ยวไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะคะ
ต้องให้ติดตามแหละชายคนดังกล่าวที่ลูกเล่าให้ฟัง
ถ้าเกิดว่าเป็นจริงอย่างที่น้องเล่าก็ต้องมีการติดตาม
นำตัวมาดำเนินคดีน่ากลัวนะคะคุณ อืม อืม เหตุการณ์นี้ชาว